ทีนี้มาดูตรงนี้หน่อยนะครับก็อย่างที่ทราบตอนนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยต่อให้ฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องไม่ประมาทกาศอย่าตกใช่ค่ะเจลแอลกอฮอลใช่ไหมล้างมงล้างมือตัวล้างมือตลอดค่ะดูพ่อหนุ่มคนนี้นะฮะนี่ออกมาจากร้านนี้นะครับแล้วก่อนจะออกไปจากร้านอ้อมีเจลแอลกอฮอล์ด้วยล้างมือซะหน่อยอ่าค่อยค่อยดูไปนะฮะเพราะว่าเจ้าของคลิปเนี่ยที่เป็นเจ้าของร
บอกว่าต้องดูให้จบนะครับ นี่ฮะ โอ้ล้างมือเสร็จเอาขอแขนด้วยนี่คุณเขียนมา สอน คือแขนแล้วเข้าไปนี่เดี๋ยวดูนะฮะ ค่ะ เพื่อความสะอาด
แต่ปกติเราล้างแค่มือไม่ใช่เหรอนี่ล้วง รักแร้ค่ะ มันต้องสะอาดขนาดนี้นะ นี่นี่อุ้ย หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ของที่นี่เขากลิ่นหอมดีอะไรอย่างนี้ไหมคะ สงสัยนี่ฮะ
ล้างใหญ่เลยฮะถูใหญ่เลยนี่นี่นี่ คือนึกว่าจะหมดแค่แถวลำตัวหรือว่าตามซอกแขนตามรักแร้
ช็อตสุดท้าย ปืดเข้าไป จุดซ่อนเร้น นี่ จุดซ่อนเร้น โอ้โห แล้วก็ไปอย่างสบายใจ แต่หลายคนบอกเห็นคลิปนี้แล้วสงสาร พ่อหนุ่มคนนี้ เอาคลิปมาโพสต์มันประจานเขาหรือเปล่าก็เจลแอลกอฮอล์ให้ใช้ฟรีหน้าร้านเขาก็ใช้เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ

แต่อาจจะเห็นว่าแหมพี่ทำความสะอาดเยอะไปหรือเปล่า

มันไปถึงนู่นเลยอะซอกขงซอกขาเลย
ซอกแขนไม่เท่าไหร่ซอกขาด้วยนะครับ
ตรงนี้เป็นหน้าร้านช่างอ้วนเซอร์วิสนะครับ
เป็นร้านซ่อมมือถือแถวดอนเมือง อ่านี่นะครับก็ตามภาพนี่แหละครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านที่เป็นเจ้าของคลิปด้วย
ก็คือคุณวิสานคำอ่อนนะเจ้าของร้านช่างอ้วนเซอร์วิสนี่ฮะ
คือเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้
พี่ผู้ชายท่านนั้นเนี่ยนำนาฬิกาสมาร์ทวอชมาซ่อมที่ร้าน
พอเสร็จเรียบร้อยออกจากร้านไปก็นี่แหละฮะ ไปกดเจลแอลกอฮอล์ใช้ล้างมือ
แล้วก็ ล้างไปเยอะเลย ล้างจนแบบแทบทั้งตัว ค่ะ
พี่เขาบอกเขาเห็นแล้วเขาก็เออมันก็ดูผ่อนคลายดีดูตลกดี
ไม่ได้ว่าตั้งใจจะประจานอะไรนะครับ
อาจจะเป็นเพราะเจลแอลกอฮอล์ที่ร้านของช่างอ้วนเนี่ยเขาอาจจะมีกลิ่นหอมหรือเปล่า

บางทีเราไปเจอบางที่ก็แม่กลิ่นมันไม่เหมือนกันนะ
อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าอาจจะชอบหรือเปล่า
เพราะในคลิปเนี่ยคือสิบเอ็ดโมงเมื่อวานใช่ไหม
คือคุณวิสานบอกว่าเช้าวันนี้พี่เขากลับมาอีกนะ

แล้วเช้าวันนี้มาเนี่ยแต่ว่า

หยุดอยู่ที่รักแร้นะฮะแต่ก็มากกว่ามือ
พอทามือสงสัยมันหอมมั้งครับ
เขาก็เอาเอามาดมดมเสร็จเขาก็ทาตัวทา
แล้วเขาก็ทาตัวจากนั้น
ไอ้ที่คลิปที่มันเห็น
ร่มผ้าผมก็ไม่เห็น พอดีตอนผมจะเอาโพสต์เฟซบุ๊กอะ ผมก็เลยนั่งดูก็เลยอ้าวมันทาไปถึง ข้างล่างเลยผมก็ตลกอะ อืมแล้วเราก็เลยตัดสินใจเอามาอัพลงโซเชียล

ก็คือเราไม่ได้เอาเขามาประยาน

ก็เห็นว่ามันน่ารักดีตลกดีก็เลยเอามาโพสต์